ย้อนวานกันหน่อยดีกว่าว่าความทรงจำของคุณยังอยู่ดีกันหรือเปล่า
นั่นก็คือไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอกงานเนี้ย
สักเท่าไรสักเท่าไรก็อยากรู้

อายุเหรอคะไม่กล้าตอบเลยค่ะ
นี่สมาชิกในวงเขาพี่กิฟต์พี่มาพี่จอย
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไปเจอกับพี่จอยนะ
ช่วงนี้เขากลับมารับงานหน้าจอเล่นละครหลายเรื่องอยู่

จอยเนี่ยผันตัวไปทำงานเบื้องหลังอยู่พักใหญ่แล้ว
หลายคนยังจำได้แล้วก็ยังเรียกติดปาก
จอยทีสเกิร์ตจอยทีสเกิร์ตเห็นงานเบื้องหน้าปังแบบนี้
จอยบอกว่ายังไม่ทิ้งงานเบื้องหลังนะคะ
แล้วก็แอบกระซิบมาด้วยว่าตอนนี้นักเรียนที่มาเรียนเนี่ย
คือว่าที่ซุปตาเด็กในสังกัดพี่เอสุภาชัยทั้งนั้นเลย
บอกเลยว่าแจ้งเกิดเมื่อไหร่ปังการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
เช่นพี่เอสุภาชัยก็จะแบบโทรมาแบบ
จอยพี่จะพาน้องเข้าวงการ
ช่วยเตรียมความพร้อมน้องให้หน่อย
เราก็ไปสอนไปช่วยดูว่าน้องขาดอะไรเราต้องเพิ่มอะไร
แอบถามว่าตอนนี้พี่เอส่งมากี่คนแล้วคะ ไม่บอก

ดีทั้งนั้นเลยเพราะว่าสุภาชัยอะเนาะสายตา

แล้วอยู่นิ่งนะแต่ออกมาปังทุกคนเลย
หน้าเขาสตาร์ฟไว้เลยน่ารักมาก น่ารักเนาะ